ขยายผลจากการที่เจ้าหน้าที่ไปพบซากของเด็กทารก
ถึงสี่ศพนะฮะในถังขยะเทศบาลเมืองหัวหิน
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับว่าซากทารก
มันเกิดจากคลินิกทำแท้งเถื่อนหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เข้าตรวจค้นคลินิก

จุดแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น
ก็คือคลินิกศรีสมัยการแพทย์

ปากซอยห้วยมงคล สิบเอ็ด ถนนหัวหินหนองพลับ

อดีตผู้มนวยการโรงพยาบาลสามร้อยยอดนะครับ
ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งแพทย์แผนกเวชกรรม
และสูตินารีเวชโรงพยาบาลหัวหิน
จุดที่สองไปค้นที่บ้านพักส่วนตัว
ของคุณหมอศรีสมัยในชุมชนรวมสุข
จุดที่สามนะฮะไปดูภายในบ้านถ้ำรีสอร์
ตำบลทัพใต้อำเภอหัวหิน
และจุดที่สี่ไปที่บ้านพักของ

บุรุษพยาบาลที่ทำงานในคลินิก
แล้วก็เป็นญาติกับคุณหมอศรีสมัย

ซึ่งทั้งสี่จุดตอนนี้ยังไม่พบหลักฐาน
บ่งชี้ว่ามีการกระทำผิด
ตำรวจเพียงรวบรวมหลักฐานบางอย่าง
เพื่อไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยงเท่านั้น
ส่วนคุณหมอศรีสมัยไม่ได้ให้การใด
แต่บอกว่าเป็นสมาชิกเครือข่ายอาสา

และหญิงตั้งคันที่ไม่พร้อมเท่านั้นเอง

จะได้ขอเชิญตัวคุณหมอศรีสมัย

ซึ่งเบื้องต้นยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
เพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าว
โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ

สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็หาสาเหตุว่ามาจากการทำแท้งหรือไม่
พนักงานสอบสวนสพหัวหิน

แล้วก็แจ้งผลโดยด่วนเป็นกรณีพิเศษแล้วนะครับ